มูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุ
ผู้สื่อข่าวของเราได้ข้อมูลจากในพื้นที่

ต้นสายปลายเหตุมันน่าจะมาจากเรื่องของยาเสพติด ทำให้เขาก่อเหตุการณ์นี้ขึ้นมาถ้าย้อนกลับไปดูประวัติของผู้ก่อเหตุ ค่ะ
คุณผู้ชมครับนะฮะสิบตำรวจเอกปัญญาคำราบ
อดีตตำรวจตอนนี้ก็เป็นนายปัญญานะครับถ้าเกิดว่าตัดยศออกไปเนี่ยนะฮะ
รับราชการปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในขณะนั้นเนี่ยดำรงตำแหน่งผู้บังคับหมู่ปราบปราม
สนยานวาในกรุงเทพแล้วปีหกสองเนี่ยย้ายไปที่สพนาวังครับ
จากนั้นพอกลับไปเริ่มมีปัญหาทะเลาะกันกับแฟน
เนื่องจากว่าแฟนเนี่ยไม่ได้ย้ายกลับไปอยู่ด้วยกัน
และก็เริ่มมีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
จากข้อมูลที่ผู้สื่อข่าวได้มาเสพยาจนร่างกายสู้ผอม
อารมณ์ฉุนเฉียวเพื่อนตำรวจต่างทราบดีแล้วก็ไม่มีใครอยากจะไปยุ่งเกี่ยวด้วยครับ
แล้วพอออกไปปฏิบัติหน้าที่อันนี้ตามข้อมูลคือ
ไม่เชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
มีอยู่ครั้งหนึ่งผู้บังคับบัญชาให้ไปปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยของธนาคาร
แต่ตัวเขาไม่ยอมเข้าไปกลับไปนอนอยู่ในรถซึ่งจอดอยู่หน้าธนาคาร
พอผู้จัดการธนาคารมาขอความช่วยเหลือให้ไปคุ้มกันในการนำรถขนเงินออกไป
ก็กลับแสดงความไม่พอใจทำท่าเหมือนจะชักปืนขู่ด้วยครับ
ทำให้ผู้จัดการต้องโทรศัพท์แจ้งไปยังผู้บังคับบัญชา
เพื่อรายงานให้รับทราบกับเรื่องที่เกิดขึ้น
หลังจากนั้นพอกลับไปทำงานที่นี่ก็ไปคบกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ชื่อว่าหญิงแต่ว่าไม่ทราบนามสกุล
และหลังจากนั้นก็เริ่มมีพฤติกรรมเรื่องของการมั่วสุมในการดื่มสุรา

จุดที่เขาไปส่งเสียงดังคือเป็นห้องพักของข้าราชการตำรวจ
ทำให้ตำรวจซึ่งอยู่ในห้องพักนั้นเริ่มเดือดร้อนรำคาญ
และข้าราชการตำรวจชาวบ้านเองโอ้โหเริ่มมีการไม่พอใจ
เพราะตัวผู้ก่อเหตุชอบนำปืนมายิง
ทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวข้องกับเขา
แล้วเคยเอาปืนไปยิงสุนัขของชาวบ้านตายก็มีคุณผู้ชม
กับทางด้านของสิบตำรวจเอกปัญญาด้วย
จนกระทั่งปีที่แล้วเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคมครับ
มีเหตุการณ์ไปมั่วสุมดื่มสุราในห้องจนส่งเสียงรบกวนอีก
เพื่อนตำรวจไปเตือนแต่ถูกกลับดาทอกลับมาด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกันจนทะเลาะกัน
สุดท้ายเนี่ยผู้บังคับบัญชาเรียกไปตักเตือนสุดท้ายทำทันบนเอาไว้ก่อนนะครับ
มีการเรียกเจ้าตัวไปสอบถามเจ้าตัวยอมรับว่า
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะตัวเขาเสพยาเสพติด
และรับปากกับผู้บังคับบัญชาว่าจะเลิกยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
แล้วก็มีการยึดอาวุธปืนประจำกายของเขาเอาไว้ป้องกันเขาไปก่อเหตุร้าย

ต่อมา ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาครับ
ตำรวจนะฮะได้เข้าไปจับกลุ่มปรากฏว่า
ไปเจอเรื่องของยาเสพติดยังคงเสพยาอยู่และตัวเขาเองก็รับสารภาพด้วย
รับสารภาพว่ายาที่เจอเนี่ยเป็นของเขา
แล้วก็เขารับมาจากอดีตตำรวจนายหนึ่ง
สุดท้ายถูกไล่ออกจากราชการอันนี้เป็นหนังสือให้ออกจากราชการครับ
แล้วพอให้ออกก็เลยต้องให้ออกจากที่พักของตำรวจย้ายไปอยู่ที่อื่นนะฮะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเขาก็ถูกให้ออกจากราชการ
แต่เรายังไม่ทราบว่าข้อมูลทั้งหมดที่เราได้มาจากในพื้นที่ก็ตาม

มูลเหตุจูงใจมันมาจากเรื่องนี้หรือไม่
ที่ทำให้เขากลับไปก่อเหตุในการที่เอาปืนไปกราดยิงเด็กแล้วก็ชาวบ้าน
เสียชีวิตมากมายขนาดนี้นะครับ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วนมากตอนนี้เนี่ย
ข้อมูลก็เข้ามาจากหลายทางนะคะ
เราพยายามจะนำเสนอเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะ
ก็คงจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมจากส่วนอื่นๆ
ไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักคนใกล้ชิดหรือว่าคนที่เกี่ยวข้อง